คุณผู้ชมครับมีหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ต้องถูกขังคุกฟรีแปดเดือนในคดีค้ายาเสพติดหลังจากที่สารชั้นต้นนั้น
พิพากษาว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ มีทนายอาสาเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะว่าเห็นใจครอบครัวที่มีฐานะยากจนแล้วก็วอนหน่วยงานภาครัฐให้ช่วยเหลือเยียวยาเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าตอนนี้หญิงสาวคนนี้ต้องกลายเป็นคนที่มีอาการซึมเศร้า ติดตามจากรายงานครับ
พัชรพรและนายสมบัติบำเพ็ญเพียรพร้อมครอบครัวและญาติพี่น้อง
ได้จัดพิธีบายสีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญให้กับนางสาวสุพรรษาบำเพ็ญเพียร

หลังสารชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดในคดีค้ายาเสพติด
หลังวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีที่ผ่านมา นางสาวสุพรรษาได้ซ้อนรถจักรยานยนต์แฟนหนุ่ม ที่เพิ่งคบหาดูใจกันไม่กี่เดือน เพื่อไปทำธุระ
แต่แฟนนุ่มกลับพาไปส่งยาบ้าจำนวน สี่สิบเอ็ด เม็ดให้กับสายตำรวจที่ล่อซื้อ ก่อนถูกจับกุมพร้อมแจ้งข้อหาในความผิด
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย
ซึ่งแฟนหนุ่มที่เป็นผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพ จึงถูกศาลตัดสินให้จำคุก สี่ ปี หก เดือน และปฏิเสธว่านางสาวสุพรรษาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ที่เป็นคนร่าเริง นายคำสิงชอบมีทนายความเปิดเผยว่า อยากให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจวัยรุ่น ว่าเวลาที่จะคบใครต้องดูให้ดี อย่าเพิ่งเชื่อใจทั้งที่คุยกันเพียงไม่กี่เดือน
ผมก็ได้ทำเรื่องเข้าไปสอบถามตัวลูกความผมที่ในเรือนจำนะผมสอบถามข้อเท็จจริงเบื้องต้น
เขาไม่ได้ทำความผิดไม่มีส่วนเกี่ยว
ข้องใดและวันนี้เมื่อวันที่สี่ มีนาคมสองห้าหกสองศาลก็ได้พิพากษายกฟ้อง กุมกุมภากุมภาขอโทษทีกุมภาเมื่อวันที่สี่ก็พิพากษายกฟ้อง
หมายว่าน้องเขาไม่มีส่วนร่วมในการกระทำผิด

ด้านนางพัชรพรบำเพ็ญเพียรผู้เป็นแม่กล่าวว่า
ดีใจที่ลูกได้ออกจากเรือนจำ
ที่ผ่านมาได้วิ่งสู้คดีจนถึงที่สุด

ทนายที่ช่วยเหลือในตอนแรกก็ไม่รู้จักกัน
ไปเจอกันที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุรินทร์โดยบังเอิญ

ก็ไม่รู้ว่าลูกสาวจะได้รับอิสรภาพตอนไหน

มากมาก มากจริงค่ะ

ด้วยใจด้วยใจบริสุทธิ์อยากช่วยจริง
ในเมื่อไม่ทำผิดมันก็ต้องต่อสู้

ไม่มีอะไรเราก็จะช่วยเพื่อความบริสุทธิ์

ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอท่านนะ
คิดว่าปากว่าช่วยฟรี
ขณะที่การเยียวยาแม่ผู้เสียหาย

ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ของลูกสาวเป็นอย่างมากในขณะนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน